พาคุณผู้ชมมาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ประมาณวันที่ สิบเอ็ด เมษายน

เธอเดินทางไปในพื้นที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงคลา

เอาเครื่องช็อตไปช็อตแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศเธอนี่นะคะ
ผู้ปกครองบอกว่าก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนี่

ร่องรอยบาดแผลบนตัวน้องนะ
น้องนักเรียนหญิงชั้นมห้าที่ถูกเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อต
แล้วก็หลังจากนั้นเจ้าของหอพักก็ล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยนะคะ
พ่อของน้องโบน้องโบเป็นนามสมมุตินะ
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าลูกสาวอายุ สิบแปด ปี
เรียนอยู่ชั้นมห้าแล้วเธอก็ไปเรียนพิเศษที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ในช่วงปิดเทอมคืออำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
จะเป็นแหล่งรวมโรงเรียนสถาบันกวดวิชาดังต่างเนี่ยนะคะ
ไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งไปเช่าหอพักอยู่ด้วยกัน
แถวถนนสามชัยเขตเทศบาลนครหัดใหญ่
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่า
ฝักบัวในห้องน้ำในห้องที่น้องพักเสีย
เธอก็เลยไปแจ้งให้เจ้าของมาซ่อมให้
ในช่วงนั้นแหละลูกสาวอยู่ในห้องคนเดียว
เพราะว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งมีเรียนระหว่างที่เจ้าของหอพักเข้าไปซ่อม
เขาก็เรียกลูกสาวเข้าไปนะบอกว่าน้องมาช่วยขันน็อตหน่อย

แต่ปรากฏว่าเจ้าของหอพักใช้เครื่องช็อตไฟฟ้า
ช็อตน้องแบบนี้แล้วก็เป็นบัตรแผลแบบนี้
น้องก็ล้มฟุบลงไปเลยเพราะว่าขาอ่อนแรง
หลังจากนั้นเจ้าของหอพักอุ้มน้องไปข่มขืนบนเตียง
โดยที่น้องก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
ฟังเสียงคุณพ่อของน้องกันหน่อยค่ะ ก็วันนั้นในวันที่เกิดเหตุก็คือก็ใช้คุณอุบายว่า
นอกจากนี้คุณพ่อบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ก็พาน้องโบไปแจ้งความไว้ที่โรงพักหาดใหญ่
แล้วก็พาน้องโบไปให้แพทย์ตรวจร่างกาย

โดยบอกว่าคดีนี้ต้องการให้พนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีกับเจ้าของหอพักรายนี้ให้เร็วที่สุด
เนื่องจากว่ารับไม่ได้จริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกสาว
ตอนนี้สภาพจิตใจของน้องโบย่ำแย่มาก
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่พูดถึงแล้วก็ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หลังจากนี้คุณพ่อบอกว่าก็ต้องพาไปพบจิตแพทย์ด้วยนะ
เพื่อดูแลเรื่องของสภาพจิตใจของน้อง
ล่าสุดทีมข่าวก็เดินทางไปที่หอพักดังกล่าว
พบว่าหอพักดังกล่าวปิดชั่วคราว
ก็เลยพยายามที่จะติดต่อไปที่เจ้าของหอพักทางโทรศัพท์
ได้รับคำตอบเพียงสั้นบอกว่า
ให้การกับตำรวจไปแล้วแล้วก็ตัดสายทิ้งไปเลยอะ
ด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
ก็ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการสอบสวนคดีนี้
พร้อมกับบอกว่าหลังจากที่พนักงานสอบสวน
ได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้ว
ก็ได้มีการออกหมายจับเจ้าของหอพักรายนี้แล้วด้วยนะคะ
บอกว่าจะดำเนินคดีทุกฐานความผิดที่เกี่ยวข้องให้เร็วที่สุด
แต่ตอนนี้ยังต้องขอสงวนชื่อผู้ต้องหาเอาไว้ก่อน

เบาะแสติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ยังคงหลบหนีมามอบตัว

ดรวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตนเองนะ
แล้วก็คดีนี้มีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ย
แน่นอนว่าไทยรัฐทีวีเกาะติดแน่นอน
เพราะว่าเป็นคดีที่น่าสลดหดหูแล้วก็สะเทือนขวัญด้วย
ใครเป็นพ่อเป็นแม่มีลูกสาวเห็นข่าวนี้รับรองว่าสะเทือนใจมากเลยนะคะ